ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะเจ้าหนี้นอกระบบทวงหนี้โหด
เขียนจดหมายข่มขู่ไม่พอยังเอาระเบิดไปปลา
ทำให้ลูกหนี้เขาเสียหายนะคะทั้งบ้านเรือนของเขา
ทั้งรถเข็นทำมาหากินเนี่ยก็เสียหาย
แต่เรื่องนี้มันทำกันขนาดนี้มันก็เกินกว่าเหตุนะคุณผู้ชม
ตำรวจสภศรีขอรภูมิก็เลยตรวจสอบเหตุที่คนร้ายคว่างระเบิดใส่บ้านพักของนายเสริมศักดิ์
แทร่จึงอายุสามสิบเก้าปีได้รับความเสียหายเลยนะคะ
ซึ่งอยู่ที่บ้านเลขที่ สองเก้าสอง บ้านระแงง หมู่สิบ ตำบลระแงง อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ที่เกิดเหตุก็พบรถเข็นขายลูกชิ้นถูกสะเก็ดตะปูและเศษเหล็กระเบิดเสียหายเลยนะคะ
รวมถึงประตูหน้าบ้านก็ถูกสะเก็ดระเบิดเจาะเป็นรูด้วยเหมือนกัน

คุณผู้ชมคะยังเคราะห์ดีค่ะที่สมาชิกในบ้านที่มีพ่อแม่และลูกสองคนไม่ได้รับอันตราย
ผู้เสียหายนายเสริมศักดิ์เนี่ยนะคะบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวเขาได้ไปกู้เงินนอกระบบจากนายทุนรายหนึ่งในพื้นที่อำเภอศรีขอรภูมิ
ระหว่างที่หมุนเงินไม่ทัน กำลังรอที่จะส่งเงินคืนเนี่ยนะคะ
ทุนรอไม่ไหวเขาก็เลยเขียนจดหมายมาคมครูส่งถึงร้านลูกชิ้นเลย
จดหมายเขียนแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่าภายในวันที่หนึ่งมกราคม
ถ้าผมไม่ได้เงิน สามพัน บาท คุณเตรียมตัวได้เลยเตือนครั้งสุดท้ายมีดอกจัน
เงินสามพันบาทต้องใช้ระเบิดเลยเหรอ โอ้นั่นสิคุณ ค่ะ ทวงหนี้โหดนะ
นายเสริมศักดิ์เห็นจดหมายแบบนี้กลัวสิใครอ่านก็ตกใจเหมือนกันนะ
ก็เลยรีบนำเงินที่ขายของได้เนี่ยไปจ่ายให้แต่จ่ายช้าไปวันหนึ่งอะค่ะ
คือไปจ่ายช่วงเย็นวันที่สองมกราคมนี้เองมันจริงมันก็แค่วันเดียวอะเนาะ
แต่เขาก็ไม่ไหวนะคะโดนทำร้ายด้วยการเอาระเบิดนี่นะมาโยนใส่รถเข็นขายลูกชิ้น
แล้วก็ประตูหน้าบ้านพังเสียหาย ตำรวจได้สอบสวนแล้วก็ตรวจสอบ
กล้องวงจรปิดในระแวกที่เกิดเหตุนะคะทราบแล้วว่าผู้ก่อเหตุเป็นใคร
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีก็คาดว่าจะได้ตัวเร็วนี้